ตามต่อสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
ที่จังหวัดขอนแก่นที่มีเหตุการณ์นักโทษคดียาเสพติดหลบหนี
ออกจากโรงพยาบาลพลนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาพาตัวมารักษา

นักโทษรายนี้ก็ฉวยโอกาสจังหวะนี้หลบหนีไป
เป็นการหนีไปทั้งที่ยังมีโซ่ตรวนอยู่ค่ะ

นายบัณฑิตดินจันทึกค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปี
นักโทษชายคดียาเสพติดชาวนครราชสีมาอาศัยช่วงชุลมุน
ตอนที่กำลังเขาพาตัวมารักษาอาการบาดเจ็บป่วย
ไปทั้งที่ยังมีโซ่ตรวนติดอยู่กับข้อเท้าแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องอีกตัวนึงนะคะ

หมาก็วิ่งเห่าวิ่งไล่ตามไปด้วย
นะคะนี่เป็นเหตุการณ์กลางดึกที่ผ่านมานะคะ

และเจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอพลก็ระดมกำลังออกตามตัว
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะนี่นะคะ
ล่าสุดทางหัวหน้าคนงานก่อสร้างแจ้งมาบอกว่าเมื่อเช้านี้พบรอยเท้าปริศนาค่ะ
เป็นรอยเท้าที่ คือคนเนี่ยไม่ได้สวมรองเท้าเป็นรอยเท้าของคนไม่ได้สวมรองเท้า
เดินอยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างซึ่งเขาคาดกันว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของนักโทษรายนี้แน่นอน
เพราะว่าคนงานในแคมป์ทุกคนก็จะสวมรองเท้ากันหมดนะคะ
หัวหน้าคนงานบอกว่ารอยเท้านี้พบว่ามีการเดินวนไปเวียนมาเหมือนกับหาอะไรบางอย่าง
คิดว่านักโทษรายนี้น่าจะเข้ามาจุดนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็เดินเดินวนไปวนมาเหมือนกับหาเสื้อผ้าเพื่อจะเปลี่ยนชุด
แล้วก็รอยเท้านี้ก็จะเดินไปทางด้านหลังแล้วก็เหมือนกับว่าปีนรั้วข้ามไปก็จะหายไปตรงจุดนั้น
นี่นี่คือเบาะแสที่มีการแจ้งมาล่าสุดค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มีหมาเห่า ตีสามก็มันมา หมาเห่าตอนกี่โมงนะคะพ่อ
ตีสามประมาณตีสามลูกน้องผมลุกมาเยี่ยวว่าเสียงหมาเห่าเยอะ แต่มันไม่กล้าออกมาดูไง
ทางภูมิกับสพพลเนี่ยนะคะก็บอกว่าคาดว่าน่าจะยังหลบหนีไปไม่ไกลเพราะว่ามีโซ่ตรวนอยู่ที่ขาด้วยนะคะ
ก็ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านให้ระมัดระวังแล้วถ้าเห็นบุคคลต้องสงสัยก็ขอให้แจ้งเบาะแสมาที่หนึ่งเก้า
แล้วยังมีอีกคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราได้รับภาพจากกล้องวงจรปิดจากบ้านของประชาชนส่งภาพนี้มาให้
คุณผู้ชมดูตรงลูกศรชี้นะคะ น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะ โอ้ ครับ
แล้วแต่เสื้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
เปลี่ยนจากสีขาวที่ตอนหลบหนีมาเป็นสีเข้มคือสี สีกรมท่าสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
แล้วก็สวมเป็นกางเกงขาสั้นสีดำเดินผ่านหน้ากล้องไปแบบนี้
มีรายงานบอกตอนนี้ทางเรือนจำเนี่ยนะคะตั้งรางวัลนำจับนะคะนักโทษรายนี้แล้ว สามหมื่น บาทด้วยกัน
แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนายพนมกรพจนาผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอพลบอกว่า
นักโทษรายนี้ถูกจับในคดียาเสพติด หกพัน เม็ด
ตอนที่ถูกคุมขังเนี่ยเขาก็มักจะมีอาการปวดท้องบ่อยเลย
ล่าสุดปวดท้องรุนแรงหมอในเรือนจำก็สงสัยว่าจะเป็นไส้ติ่ง
ก็เลยส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานักโทษนอนพักรอตรวจอยู่ที่ตึกศัลยกรรมชาย
ก็มีเจ้าหน้าที่เรือนจำเฝ้าอยู่นะคะสามนาย
แต่ช่วงที่นักโทษหนีไม่มีใครเห็น
ตอนนี้เขากำลังสอบสวนข้อเท็จจริงโดยเร็วค่ะว่า
เกิดจากความบกพร่องตรงจุดไหนหรือไม่นะคะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะคะที่ขอนแก่น
ก็ถ้าหากว่ามีเบาะแสหรือร่องรอยนะคะก็
หรือรอบโรงพยาบาลเนี่ยค่ะอาจจะมีจุดที่นักโทษผ่านไป
ก็สามารถให้เบาะแสได้ด้วยนะคะกับทางตำรวจนะคะ
เพราะว่ามีรางวัลนำจับ สามหมื่น บาทค่ะ